บนี้มีด้วยเหรอ

ไปถึงฝั่งฝัน พากย์ไทยมันไม่มีวันตายหรอก
เพราะว่ายังไงหนังมันก็ต้องมีพากย์ไทย
ชื่ออ่าสรวิทย์ตรงเท่งหรือว่าเอิร์ธนะครับผม
ก็ตอนนี้ปัจจุบันทำอาชีพเป็นนักพากย์เต็มตัวครับเอ่
เริ่มตั้งแต่สมัยผมเรียนมหาลัย
ผมเรียนมัลติมีเดียเนาะแล้วก็ได้ทำแอนิเมชัน
ก็เลยลองให้เสียงในงานปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วเรา
เลย หนังเรื่องอะไรไม่รู้แต่ว่าเป็นตำรวจเป็นตำรวจธรรมดาพูดครับผมครับคำเดียวคือผมครับอยู่นานมากหลาย
สิบรอบว่าเหงื่อแตกเลยครับ คือช่วงแรก ๆ ที่ผมเริ่มพากย์คือผมมาเป็นเด็กต่างจังหวัดเนาะแล้วเวลาผมพากย์ผมจะมีแบบติดเหน่ออะไรเงี้ยครับ คือบางคำอะเราพูดแบบนี้มาทั้งชีวิตเราไม่รู้ว่าเฮ้ยแบบนี้มันคือเหน่อเลยวะคำว่าอย่างหนึ่งแต่ผมอะอย่างนึง ผมอาจจะอย่างนึงตลอดเลยกว่า
มันก็เป็นเรื่องเรื่องของการ ตีโจทย์มากกว่าตี character อะไรอย่างเงี้ยครับผมจะใช้งี้ก่อน เหมือนกับว่าเราอะดูหนังพากย์ไทยเรื่องนึงก่อน แล้วเราก็ดูว่าเขาพากย์ยังไง สมมุติว่าซีนหนึ่งอะยกซีนนั้นมา ลองมาพากย์ดู คือก๊อปปี้เขาเลยอะก๊อปปี้เขาแล้วก็ลองพากย์ดู แล้วก็ลองอัดเสียงตัวเองฟัง point หลักคือเราต้องต้องฟังเสียงตัวเองบ่อยๆครับ
เหมือนกับว่าพอเรายิ่งฟังเสียงตัวเอง เรารู้ว่ามันเหมือนเรามีเครื่องมือ เรารู้ว่าจะใช้เครื่องมือนี้ยังไงอะครับผม ชอบเป็นพิเศษก็มีมีเป็นบาคุโกจาก My Hero Academia ชอบแล้วก็ยากที่สุดด้วยเหมือนกันครับ คือของญี่ปุ่นคุณโนบุโนบุ

แล้วแต่ความฮอตของแต่ละมันเหมือนดาราครับ ดาราบางคนก็แบบ
ก็อยู่ได้บางคนก็ซุปตาหน่อยก็ก็มีฐานะขึ้นมาประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
เอาพูดแบบความจริงเลยนะความจริงความ
มันก็ต้องเผื่อใจไว้นิดนึงเพราะว่ามันก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะไปถึงฝั่งฝัน
มันขึ้นอยู่กับโอกาสและจังหวะของช่วงชีวิตจริง ๆ แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือเราต้องหมั่นแบบฝึก ฝีมือเราอยู่เสมอ
มันรับคมดาบของเราไว้เสมอ เผื่อเวลามันจังหวะพอดี
จังหวะดีโอกาสเรามีปุ๊บแล้วเราได้ เข้าไปตรงจุดนั้นเราก็ต้องทำให้ดีด้วย
แต่ถ้าเกิดเราได้โอกาสตรงนั้นนะเข้าไปปุ๊บแล้วเราดันแบบอ้าว ไม่ยังไม่โอเคเงี้ย
มันก็จะกลายเป็นแบบเหมือนเขาก็จำว่าคนนี้ยัง ยังไม่ค่อยได้นะ
ยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยโอเคนะ ถ้าเกิดเท่าที่ผมเห็นก็น่าจะแบบครึ่งต่อครึ่งเลยนะ
ที่ช่วงช่วงแรกที่แบบเป็นกลุ่มใหญ่อะไรเงี้ยมันก็เออครึ่งต่อครึ่งเลยที่
ปัจจุบันเขาก็ไปทำอย่างอื่นแล้วอะไรอย่างนี้ครับ
ผมอย่างแรกเลยนะ ถ้ามีคนบอกว่าไม่ชอบพากย์ไทยวะอย่างแรกเลยก็คือ
ก็แล้วแต่รสนิยมครับ บางคนก็ชอบดูซับบางคนดูพากย์
อย่างผมอะผมดูทั้งทั้งทั้งภาคไทยทั้งซับไทย
ผมจะเลือกดูพากย์ไทยเฉพาะหนังบางเรื่อง กับดูซับไทยเฉพาะหนังบางเรื่อง
คือมันก็แล้วแต่รสนิยมเลยแล้วแต่รสนิยมคนเลย
ส่วนที่เอ่อจะบอกว่าพากย์ไทยไม่ดีอย่างงู้นอย่างงี้หรืออะไรเงี้ยครับ
มันก็ ผมก็มองอีกเป็นสองแบบว่าเรื่องที่มันพากย์ไม่ค่อยโอเค มันมีไหมมันก็มี
แต่ว่าถ้าหนังโรงส่วนใหญ่ผมผมรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะ
อย่างหนังมาเวลหนังแบบ อะไรเงี้ยครับมันมันมีการแบบ casting ที่แบบเข้มข้นนะ
อะเฮ้ยคุณตรงนี้มันแบบต้องอีกหน่อยนึง ตรงนี้คุณมากไปหรืออะไรเงี้ยครับ
สิ่งที่คนเข้าใจผิดมากจะคิดว่าพากย์ไทยทุกเรื่องนะครับจะต้องแบบมีการแบบแทรกมุกใส่มุกอะไร
แต่จริงๆเดี๋ยวนี้แทบจะไม่มีแล้ว ยกเว้นเป็นพันธมิตรที่มันจะเป็นแบบเป็นลายเซ็นของเขาอะ
เออ แต่ว่าหนังส่วนใหญ่ไม่ไม่ค่อยมีแล้วครับเดี๋ยวนี้ คือผมผมมามี point อย่างหนึ่งในใจ
ก็คือเหมือนกับว่าคือก่อนที่ผมจะเป็นนักพากย์ผมก็เป็นคนที่ชอบดูซับมาก่อน
ดูซ้ำมันก็สนุกกว่าจริงๆมันเออมันมันถึง original อะไรเงี้ย
แต่ว่าตอนผมเข้ามาทำเนี่ยผมก็มี point ในใจว่าแบบ ถ้าเราแบบ
ตั้งใจกับงานจริงๆ อินไปกับมันใส่ใจงานจริงๆอะ
มันเราจะสามารถแบบส่งไปถึงจิตใจคนดูแล้วเขาทำให้เขาแบบ
หันกลับมาชอบพากย์ไทยได้ไหมอะไรเงี้ยฮะ
Dialogue จากการ์ตูนที่ผมรู้สึกว่าผมยังทำได้ไม่ดี
ช่วงที่บาคุโกเนี่ยมันมันโดนลักพาตัวไป
แล้วมันโดนไปช่วยกลับมาแล้วแบบเหมือนโทษตัวเองว่าเป็นความผิดมันอะไรเงี้ยครับ
เราเต็มที่กับมันแต่ผมรู้สึกว่า มัน มันยังไม่ไม่ถึงเขาอะ
ถ้าให้ผมวิเคราะห์ตัวเองนะ คือผมมันก็มันก็ตามมาตรฐานในระดับหนึ่ง
แต่ว่าของต้นฉบับเขาจะมีความแบบเหมือนมันแคลกอะ
เสียงมันแคลกแล้วมันแบบ มันได้อารมณ์มากกว่าอะไรเงี้ยครับ
ผมรู้สึกว่าผมเองนั่นแหละที่มันยังยังฝีมือยังไม่ถึงอะ
รู้สึกแบบ ถ้าในอนาคต ถ้าเราแบบเก่งขึ้นเราก็คงแบบอยากทำให้มันดีกว่านี้
ส่วนใหญ่ผมผมก็มองว่ามันมันผ่านไปแล้วอะ มันมันทำอะไรไม่ได้แล้วแหละ
เออแต่เราก็เก็บตรงจุดเนี้ยไว้ไปใส่ในงานต่อๆไปดีกว่า
ความสุขของนักพากย์คืออะไร ทำงานนี่แหละครับสำหรับผมนะสำหรับผมก็คือทำงานนี่แหละ
ทำงานที่เรารัก มันมีงานที่ทั้งที่เราชอบและไม่ชอบอะครับ
แต่ว่าตอนที่เรามาทำงานเหมือนแบบ เหมือนเราลืมโลกภายนอกไปเลยอะไรเงี้ย
ผมรู้สึกว่ามันก็ มันก็โอเคนะ เออ เราก็มีความสุขไปกับมันอยู่
ก็มีพี่นักพากย์คนหนึ่งเขาพูดไว้ว่านักพากย์มันพากย์ไทยมันไม่มีวันตายหรอก
เพราะว่ายังไงหนังมันก็ต้องมีพากย์ไทย ผมผมก็เชื่อนะว่า
หนังพากย์ไทยไม่มีวันตายหรอก แต่นักพากย์อะไม่รู้ ครับผม
มันก็ไม่มีวันตายหรอกแต่นักภาคก็ไม่มีวันตายหรอกแต่นักภาคก็ไม่รู้